คุณผู้ชมคะดูอันนี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์สะพานสะพานยกระดับอ่อนนุษย์รัฐกระบังที่พังถล่มมา
ทำให้มีคนงานเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
พี่สาวของคนงานเขาบอกว่าไงรู้ไหม

มีคนเห็นเหมือนกับเห็นน้องชายของเขา

แล้วอันนี้เรื่องนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ

เหตุการณ์มันผ่านมาแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มมีคลิป
ที่คนถ่ายไว้ได้ทยอยลงโซเชียล
คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเช่นกันค่ะ
เห็นไหม กระโดดจนตัวลอยอะใช่ โอ้มายืนดูเลยอะ

คือรู้เลยว่าเห็นอะไรแล้วคือตกใจอะเนี่ย
ตะโกนกรี๊ดร้องให้คนที่อยู่ในร้าน
ออกมามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ถูกต้องก็คือเป็นคลิปที่เราได้เห็นกันตั้งแต่วันแรกของ
การเกิดเหตุการณ์นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโอ้ตกใจทำอะไรไม่ถูก
แล้วกล้องวงจรปิด คนที่อยู่ตรงนั้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สะพานถล่มคนที่อยู่ตรงนั้นก็หนีตายกันชุนละมุนคลิปนี้ค่ะ
โอ้โหน่ากลัวมาก
จังหวะนี้น่ากลัวจริงคือตอนที่มันสั่นเห็นไหม
กล้องวงจรปิดก็สั่นแล้วคือมอเตอร์ไซค์ก็ต้องรีบมารถซีวิกไหมพี่เบิร์ต
ซีวิกซีวิก เนี่ย รีบหักเลี้ยวคนวิ่งหนีตายหกล้มกันแล้วอะค่ะ

ที่คนที่อยู่ตรงนี้นี่คือโกงความตายแล้วทั้งนั้นเลยนะ
โกงความตายแล้วทั้งนั้นเลยโอ้โห

ภาพเนี่ยอย่างที่บอกไงว่าแต่ละมุมมันเริ่มทยอยออกมาเรื่อยค่ะคุณผู้ชม

ตรงนั้นที่หนีเลี้ยวเข้ามาเนี่ยคือปั๊มน้ำมันนะคะ
โอ้ยจุดนี้ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะมีแต่เฉียดทั้งนั้นเลยอะค่ะ อืม
ทีนี้คุณผู้ชมคะ พูดถึงเรื่องความสูญเสียที่เกิดขึ้น พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่งานศพของนายอรันสังครักษ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีที่เป็นคนงานเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ อืม
ซื้อพวงมาลัยที่ร้านร้านหนึ่งในกรุงเทพ
แม่ค้าพวงมาลัยแล้วก็เจ้าของร้านดอกไม้ที่อยู่ใกล้กัน
เขาขอดูรูปถ่ายของน้องชาย
พอเปิดภาพบัตรประชาชนให้ดูนะ
พ่อค้าแม่ค้าเขามองหน้ากัน
มองหน้ากันแล้วเกิดอะไรขึ้น
ลองฟังพี่สาวของคนตายเล่าค่ะ
ร้านข้างข้างเห็นเห็นว่าน้องอะยืนอยู่ข้างข้างเราแล้วแล้วตอนนี้อ่าทาง

อันนี้พี่ไม่เอาเงิน
คือช่วยน้องทำบุญนะอะไรอย่างนี้
น้องน่าจะเดินเดินไปแล้วไปบอกร้านข้างว่า
บอกบอกพี่สาวผมด้วยนะไปรอในรถ
แล้วตอนนี้ร้านคนที่ขายพวงมาลัยให้

พี่จะพูดตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าเห็นน้อง

โอ้โหดีนะเช้าแล้วเล่าได้
แสดงว่าไม่ใช่คนเดียวด้วยที่เห็น
มีการเดินไปบอกอีกร้านหนึ่งด้วยว่า
ให้ไปบอกพี่สาวว่าผมจะไปรออยู่ที่รถนะคะ

ทีนี้คนงานที่เขารอดชีวิตเนี่ยนะ
อยู่ในไซส์งานนี้นี่พี่คนนี้พี่วิทยา
พี่วิทยาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียง
เหมือนกับเหล็กฉีกทีละข้าง
แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะสะพานมันถล่มลงมา

อยู่ในอุโมงแล้วอุโมงมันก็ค่อยยุบตัวลงมา รอดมาได้ไง

เจ็บไหมพี่เจ็บสิแต่เจ็บไม่มาก

เพราะว่าบารมีของเหรียญท้าเวสวรรณ
เลยนะคะอ๋ออันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ ครับ